ช้างป่าบุกทะลวงไร่ไร่ข้าวโพดพอเข้าไปถึงมันไล่กินใหญ่เลยฮะ
เจ้าของไร่เนี่ยเดินเข้ามาเจอช้างไล่ต้องปีนหนีตาย
ขึ้นไปบนต้นไม้สูงเจ็ดเมตรนี่ดูจากด้านบนก่อนนะ
ช้างป่าสองตัวเข้าใจว่าจะเป็นผัวเมีย อ่า
ช้างป่าผมตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากและอายุของมันเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบปีอายุมันอะ
ตัวใหญ่โตมโหลานเลยฮะนี่คือพื้นที่รอยต่อที่ติดกับไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดในจังหวัดเลยฮะที่ภูหลวง โอ้ ถ้าภูหลวงบ้านมันเลยช้างเพียบ
เพียบเลยนะฮะ แต่ว่าโดยปกติมันไม่ได้ออกมาใกล้ไร่สวนของชาวบ้านย่านเนี้ย เออ
มากขนาดนี้ไม่ไม่ใกล้เลยล่ะช่วงปีสองปีที่ผ่านมามันบุกมากิน ครับ
พืชผลผลิตทางการเกษตรหลายต่อหลายครั้งฮะช้างป่าสองตัวนี้มันไม่เกรงกลัวใคร
พอมันมาถึงมันกินแบบราบเป็นหน้ากลอง ราบเป็นหน้ากลองคือส่วนหนึ่งกิน
ส่วนหนึ่งเหยียบฮะเหยียบเละขนาดไหนไม่ต้องเก็บเกี่ยวกันแล้ว
ปีนี้เนี่ยขาดทุนรอเอาไว้ได้เลยครับแต่ที่น่าตกใจคือพี่บัว
ไม่ใช่บัวขาวนะเอาแต่ต่อให้บัวขาวมาเจอช้างสองตัวนี้
พี่บัวก็พี่บัวเหอะแต่รอบนี้คือพี่บัวเลขกันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านหนองแซงนะฮะบ้านหนองแซงสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
พี่บัวเนี่ยบอกว่ากินเสียงงับเดินมาดูไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ้าวช้างฮะเจอช้างช้างก็เจอพี่บัวจากนั้นเนี่ยมองหน้ากันสบสายตา
ฆ่าต้องฆ่าแกเฮ้ยช้างพูดงี้เหรอใช่ฮะช้างมันไม่ได้พูดหรอก
แต่พอมองตาก็รู้เลยช้างสองตัวนี้วิ่งไล่กวดพี่บัว
พี่บัวหันซ้ายแลขวาข้างหน้าต้นไม้สูงเจ็ดเมตร
โดยปกติเมตรเดียวก็ปีนไม่ได้แล้วแต่ว่ารอบนี้ช้างวิ่งมา
กะจะฆ่าให้ตายพี่บัวต้องปีนหนีไปบนต้นไม้ด้วยความสูงเจ็ดเมตร
อยู่ตรงนั้นเนี่ยครึ่งวันเต็มฟังเสียงพี่บัว
มันเดินขึ้นมาจากที่น้ำผมมาที่กระท่อมไล่ผมพอดีมาเจอผมมันวิ่งไล่ผมเลย
ผมก็วิ่งขึ้นต้นไม้ตั้งครึ่งวันถ้าไม่ขึ้นต้นไม้เสร็จเลยผมอะ
ต้นไม้สูงไหมครับ ประมาณสักกี่เมตร สูงครับ ต้นไม้ประมาณเจ็ดเมตร มันเดินรอบต้นไม้เลยทั้งสองตัว ครับ ไม่ยอมไปไหนเลย แล้วสุดท้ายนี่รอดมาได้ยังไงครับ ผู้ใหญ่ไปรับมาครับ
พี่บัวยังเกาหัวเลยกูปีนขึ้นไปได้ยังไงวะ
เจ็ดเมตรนะฮะสูงมากเลยแต่ถ้าหากไม่ปีนหนีเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าจริงแล้วช้างป่าเนี่ย
บุกมากินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านตั้งแต่ปี หกสอง
นี่ปี หกสี่ ใช่ไหมตั้งแต่ปี หกสอง แล้วแต่ไม่เคยรุนแรงขนาดนี้มาก่อน
เดิมทีมีสองตัวตอนนี้มันงอกมาอีกตัวหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่ามันไปชวนเพื่อนที่ไหนมาอีกนะฮะ

รอบนี้เนี่ยจะไปบ้านไหนจะไปไร่ไหน

ชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำไงปีนี้พืชผลทางการเกษตรก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ยังมาเจอช้างไล่เหยียบอีกต่างหากเจ๊งแน่ๆ

ช่วยผลักดันช้างกลับคืนผืนป่าไปเสียทีครับ ค่ะ